รณีพบศพอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก
ที่ว่าไปเจอเป็นศพเสียชีวิตอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสอง
แล้วก็มีพวกรังกระดาษกล่องกระดาษเนี่ยวางทับกันไว้นะคะ
เรื่องต้นตรวจสอบดูเห็นบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว
คนเนี่ยคาดเดาไปเยอะมากเลยว่า
เอ๊ะเขากำลังต่อเติมบ้านหลังที่เขาเจอเสียชีวิตเนี่ย
ช่างหรือเปล่าลักทรัพย์หรือเปล่าเพราะทรัพย์สินเขาหายไปด้วย
หรือว่าจะเป็นคนในคนใกล้ชิดเพราะมันไม่ได้มีร่องรอยของการบุกรุก
เพราะว่าผู้ตายเองก็มีลูกเลี้ยงที่กำลังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วย
ก็หรือจะเป็นลูกเลี้ยงหรือจะเป็นช่างหรือจะเป็นคนสนิทรู้จักคนในครอบครัวอะไร
เมื่อวานเนี่ยตำรวจเรียกสอบหมดเลยนะคะเรียกมาสอบสวนทั้งหมดแล้วตำรวจบอกว่า
ไม่ว่าจะช่างจะลูกเลี้ยงหรือว่าคนสนิทครอบครัวเครือญาติเนี่ย

แต่ตำรวจไปไล่กล้องวงจรปิดนะคะเจอค่ะ
คนก่อเหตุเป็นวัยรุ่นเป็นชาวเมียนมาร์
แต่ประเด็นก็คือว่าคนก่อเหตุเนี่ยรู้จักและน่าจะสนิทสนมกับคนตายด้วย

ใช่ค่ะนี่ตอนเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบนี่โอ้โหรอยเลือดนี่ไล่ตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
ขึ้นไปถึงชั้นสองตรงจุดพบศพนะคะ
ผู้ตายคือนายวิชิตชิดวิมารอายุหกสิบสามปีค่ะ
อย่างที่บอกว่าเคยเป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคเป็นเฮเกนประเทศเดนมาร์ก
ไปเจอศพอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสองนะคะ

อยู่ตรงนี้เองค่ะพี่อุ๋ยบ้านเนี่ยซอยวิภาวดียี่สิบนะคะตรงข้ามไทยรัฐนี่เอง
คือลักษณะที่เจอมันเหมือนถูกฆาตกรรมอำพลางเนอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคงไม่มีใครตายแล้วเอารังกล่องมาปิดเอาไว้แบบนี้ค่ะ

สภาพศพที่หน้าอกมีบาดแผลถูกแทงสามแผล
เห็นว่าถูกทำร้ายร่างกายก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ
ห้องครัวชั้นล่างค่ะมีมีดทำครัวเปื้อนเลือดสองเล่ม
มีรอยเลือดแล้วก็รอยเท้าของคนร้ายในย่ำเป็นทางตั้งแต่ประตูทางเข้าบ้าน
ลากยาวขึ้นไปถึงชั้นสองตรงจุดพบศพเลย
มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองด้วย
พอไล่กล้องวงจรปิดไปเนี่ยนะคะอย่างที่บอกก็เห็นชัดเจนเลย
คนก่อเหตุเป็นชาวเมียนมาอายุสิบเก้าปีชื่อไซเมียดโมนะคะ
คนนี้ค่ะ ตำรวจออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเลยนะคะ

เพื่อจะตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
เราส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
ไล่ไปนะคะยี่สิบแปดกันยายนตีสามยี่สิบนาทีค่ะ

ใส่กางเกงขายาวสีดำเสื้อสีดำแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยสีดำนะคะ

ในมือนี่จะเห็นว่าถือกระเป๋าใบเบอร์เรอเลยเห็นไหมคะ

ซึ่งไม่ใช่ของตัวเองสักชิ้นนะคะของคนตายหมดเลยค่ะ
นี่คือหลังก่อเหตุแล้วนะคะ เดินออกมาแบบนี้ค่ะ
ไปที่กล้องอีกตัวนึงนะคะตีสามยี่สิบสองนาทีค่ะ

นี่ค่ะรถแท็กซี่ วิ่งเข้ามากลางซอยวิภาวดียี่สิบ
มารับ คนร้าย เดี๋ยวจะเห็นคนร้ายเดินมาขึ้นรถ
คือคนร้ายใช้แอปพลิเคชันในการเรียกรถนะคะ
โดยที่ไม่ได้เรียกเข้าไปรับในหมู่บ้านที่เกิดเหตุด้วย
คือเดินออกมาหน้าหมู่บ้านแล้วก็ให้แท็กซี่เนี่ยมารับตรงประมาณกลางซอยนะคะ
จากนั้นพอขึ้นแท็กซี่คันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
แปลว่าคนเกาะเหตุน่าจะอ่านภาษาไทย

ขึ้นอีกหนึ่งคันนะคะพาไปรถทัวร์ที่หมอชิด
ไปขึ้นรถทัวร์ที่หมอชิดบริษัทบุษราคำทัวร์
ซื้อตั๋วสี่โมงห้าสิบสามนี่แท็กซี่คันที่สองแล้วนะ
ซื้อตัวตอนสี่โมงห้าสิบสามรถออกห้าโมงยี่สิบห้านะคะ
ก็ขึ้นรถทัวร์เป็นตั๋วกรุงเทพน่านนะคะ
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาด้วยนะคะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุหนึ่งวัน
ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะคะผู้ตายกับคนก่อเหตุไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ
ก็อยู่ในบ้านด้วยกัน มีการสั่งอาหารผ่านทางรายเดอร์ให้เอาเข้าไปส่งด้วย
หลังจากนั้นเหตุการณ์สลดน่าจะเกิดขึ้นคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นแหละค่ะ
แล้วคนก่อเหตุก็เลยออกจากบ้านตอนตีสามยี่สิบสองนะคะ ทีนี้พอออกมาเสร็จปุ๊บจริงๆตอนแรกคนก่อเหตุอะ
ตั้งใจจะขึ้นรถทัวร์เดี๋ยวนั้นเลยนะคะพี่อุ๋ยคือจะหาที่แบบมันมีเร็วที่สุดเพื่อจะออกไป
แต่ปรากฏว่ามันไม่มีรอบรถเลยค่ะเลยต้องไปรอรอบเย็นถึงต้องไปซื้อตัวตอนเกือบห้าโมงอะค่ะ
แล้วถามว่าระหว่างรอไปไหนทำอะไร ไปห้างย่านลาดพร้าวไปกดเงินค่ะ
มันมีภาพนะคะ ว่าคนก่อเหตุอะเอา ไอ แพด แล้วก็มือถือของคนตายอะ
เอาไปใช้กดเงินด้วย คือเอา ไอแพด โอนเงิน เข้าบัญชีของตัวเอง สองหมื่นสองพัน บาท
แล้วก็เอามือถือ ของผู้ตายไปสแกนหน้าตู้ เอ ที เอ็ม
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ห้างย่านลาดพร้าวอะค่ะ กดเงินสองครั้ง
เพราะเดี๋ยวนี้มันสามารถสแกนจากแอป mobile banking ได้แล้วไงคะ
ไม่ต้องกดเงินโดยใช้บัตรก็ได้ก็เนี่ยค่ะเอามือถือไปกดเงินสองครั้ง
สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท แล้วค่อยย้อนกลับไปที่หมอชิดเพื่อไปซื้อตั๋วตอน
สี่โมงห้าสิบสามนาทีแล้วก็ขึ้นรถตอนรอบประมาณห้าโมงนะคะ
นี่แสดงว่ารู้ระหกรหัสเขาหมดเลย ก็อยู่ด้วยกันในบ้านก็ต้องสนิทกันพอสมควรนะคะ อะ
นี่ค่ะ แล้วเวลาก่อเหตุนี่เหลือเฟือนะเป็นอาทิตย์ใช่ไหมถึงมา เจอศพ กันอะ ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือหนีไปแล้วเลยเพราะเนี่ยหลังจากเนี่ยก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีมาแล้ว
มาซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์เห็นไหมคะชุดเดียวกันกับที่เดินออกมาจาก
หมู่บ้านเลยซื้อตัวเสร็จปุ๊บก็ไปที่ลานจอดรถทัวร์ขาออกนะคะ
สี่โมงห้าสิบหกนาทียืนอยู่ริมเสาค่ะรอรถเข้าเทียบชาญชาลา
มีกระเป๋าเดินทางอยู่ด้วยนั่นนะคะ ก็ไม่รู้ยืนคุยอะไรกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
พอรถทัวร์ที่ซื้อตัวไว้มาถึงปุ๊บ ก็ขึ้นรถไปเลย
สะพายกระเป๋าขึ้นไหลแล้วก็นี่ค่ะ ขึ้นรถไป แต่ตอนนั้นยังไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่มีใครรู้เลยค่ะแซ็กได้คุยกับพนักงานขายตั๋วนะคะ
บอกว่าก็วันนั้นน่ะคนก่อเหตุมาซื้อตัวกรุงเทพน่าน

ซึ่งพนักงานขายตั๋วก็จะมีการกรอกข้อมูลของผู้โดยสารทุกคนลงระบบอยู่แล้ว

ในการกรอกข้อมูลมันต้องมีเบอร์โทรศัพท์มือถือ

ซึ่งคนขายตัวก็บอกเอาจริงนะวันหนึ่งคนมาซื้อตัวเยอะมาก
ผมบอกตรงเลยผมจำหน้าไม่ได้
ประมาณประมาณเจ็ดโมงเกือบแปดโมงนะคะ ประมาณนั้นค่ะ วันนั้นรถแน่นไหมฮะคน ไม่ไม่ไม่แน่นค่ะวันนั้นคนน้อยมีแค่สิบกว่าที่เอง วันนั้นคนเดินทางน้อยค่ะ จำหน้า

เพราะว่ามันผ่านมาหลายวันแล้วพี่จำไม่ได้
อย่างที่บอกว่ามันมีข้อมูลใช่ไหมคะ

มีชื่อมีเลขพาสปอร์ตแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์

บอกผมขอดูเบอร์หน่อยได้ไหม

ลองโทรไปที่เบอร์มือถือของคนร้าย

ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลข
ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
ปิดเครื่องไปแล้วนะคะติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ
ก็คงจะทิ้งเบอร์ไปแล้วหรือไม่ก็ทิ้งซิมไปแล้วหรือเปล่า

มีรายงานว่ารถทัวร์คันที่คนก่อเหตุขึ้นไปเนี่ย
ถึงสถานีขนส่งแม่สาย ยี่สิบเก้า กันยายน เจ็ดโมงเช้านะคะ
แล้ววงจรปิดบริเวณสถานีขนส่งแม่สายที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย
ก็เห็นภาพคนก่อเหตุขึ้นมอเตอร์ไซค์

มุ่งหน้าด่านผ่านแดนข้ามสะพานแม่น้ำสาย แห่งที่หนึ่ง
ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เจ็ดโมงสิบสองนาที
ตอนนี้ก็คือข้ามด่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุเนี่ยใช้ชื่อภาษาไทยเนี่ย

ฝนเหรอคะ แล้วสิไป เอง ยอม

นี่ก็ก่อนก่อเหตุเนี่ย

คูณเมียดชื่อเขาจริงคือนี่ไง

เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโพสต์คลิปบ๊ายบายไทยแลนด์เอาไว้

มีภาษาเมียนมาแล้วก็ใช้สัญลักษณ์โบกมือ
แล้วก็มีทงชาติไทยนั่นเห็นไหมที่
เขียนเอาไว้ด้านบนนู่นน่ะเห็นไหมฮะ
เข้าไปดูหลายโพสต์ก็ทราบว่าที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ก็จะใส่แว่นตากรอบสีขาวทาสีบ้านอยู่ก็มีอยู่คลิปนึงนี่เห็นไหมฮะนี่ตรงนี้นะ ไม่รู้รับเหมาหรือว่าเขาทำงานก่อสร้างด้วยอะไรด้วยยังไงกันแน่นะ ค่ะ

ใช่ไหมอยู่เมืองไทยอาจจะชื่อฝน
แล้วก็มีเพื่อนชื่ออาร์ตนะฮะมีมีคลิปที่เขาถ่ายเล่นกันในที่ทำงานก่อสร้าง
ลิปซิงค์ร้องเพลงกันไปเที่ยวกัน นี่ถ่ายคลิปกับเพื่อนอ๋อนี่
นี่นะ คุณแซคนัทวินได้คุยกับอดีตนายจ้างของคนก่อเหตุนะครับ

คนก่อเหตุเนี่ยคือในฝนเนี่ยมาทำงานกับเขาเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมหกหก
มีเอกสารการทำงานถูกกฎหมายรายงานทุกอย่างให้ค่าจ้างวันละสี่ร้อย

ในฝนนี่เขามีนิสัยเงียบไม่ได้มีทีท่าแบบโมโหร้ายอะไรเลย
พักหลังเนี่ยจะเบิกค่าแรงแบบวันต่อวัน จากที่เคยจ่ายเป็นอาทิตย์ อืม
ที่ผ่านมาตอนมาทำงานเนี่ยแล้วนอนที่แคมป์คนงานนะ
ต่อมาเขาขอย้ายไปนอนกับเพื่อนร่วมงาน
เพื่อไปหารค่าเช่าห้องกัน
เมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคมในฝนขอลางานหนึ่งวัน
บอกว่าจะไปงานวันเกิดหลาน
กรกฎาคมในฝนมาแจ้งบอกขอลาออกเลย

กรกฎานะฮะในฝนย้ายออกจากห้องเช่าที่อยู่กับเพื่อน

ส่วนการลาออกของในฝนเนี่ย
แจ้งเหตุผลแค่ว่าได้งานใหม่แล้ว
เป็นงานไปดูแลบ้านให้กับคนรวย
เป็นเศรษฐีบ้านหรูหรา
เขาให้คอยช่วยแบบถือของดูแลบ้านอะไรอย่างนี้

ประมาณสองเดือนครับมาอยู่กับเพื่อนได้สองเดือน
แล้วก็ลาออกไปวันที่สิบเก้าครับ
ตั้งแต่ลาออกไปก็ไม่รู้ไปทำงานที่ไหน
แต่ก่อนตอนที่เขาลาออกจากผมไป
ผมก็เลยถามว่าไปทำงานอะไรเขาว่าไปทำงานหมู่บ้านครับ
ไปทำงานหมู่บ้านดูแลบ้านอาจจะประมาณนี้แหละครับ
แต่ว่าอยู่เขตไหนจังหวัดไหนเราไม่รู้
พอเกิดเรื่องเนี่ยตกใจไหม ตกใจครับ
วันที่อยู่กับเราก็ให้กินให้ใช้อย่างนี้

ชีวิตคนคนหนึ่งใครก็รักใช่ไหม
เราก็ไปที่หอพักของคนก่อเหตุนะครับ
เป็นห้องแถวชั้นเดียว

ขวามือนะฮะอยู่แถวนนทบุรีนะครับ
คนก่อเหตุกับเพื่อนพักอยู่ที่นี่ตอนเช้าไปทำงานตอนเย็น
ก็กลับมาเป็นห้องเช่านี่นะครับ

คนก่อเหตุเนี่ยนะฮะอ่า

บอกว่ารู้จักกับฝนตอนที่มาทำงานก่อสร้างที่เดียวกันนั่นแหละ
ช่วงหลังฝนเนี่ยมาเช่าห้องพัก
มาขอด้วยขอเช่าด้วยนะฮะ

ไม่ได้เล่นการพนันไม่มีอารมณ์ฉุนเฉียวอะไรไม่มีแฟนด้วยนะฮะ
ขณะทำงานก่อสร้างกันฝนก็จะบ่นตลอดว่าเหนื่อยมากมันลำบากมาก
มีวันหนึ่งเชื่อมเหล็กเสร็จฝนแสบตาเจ็บตา
ถึงกับตัดเพราะว่าจะไม่ทำงานก่อสร้างแล้วเพราะมันเหนื่อย
ตอนลาออกฝนก็บอกว่าได้งานใหม่เป็นงานดูแลบ้านให้คนรวย
เป็นบ้านอยู่ในกรุงเทพ ได้ยินเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขา เขาจะลาออกที่งานที่นี่แล้วก็ไป
ทำงานที่อื่น เขาได้บอกไหมว่าไปไปอยู่กับใคร เขาไม่บอกครับ เขาดื่มหรือว่ามีแฟนผู้หญิงมีอะไรไหม เขาไม่ไม่สนผู้หญิงเขาไม่
หลังจากเกิดเรื่องเขาได้ติดต่อกลับมาไหมหรือว่าคุยอะไรกันไหม
ไม่เคย ไม่เห็นเขาคุยขึ้นมานะ
นี่นะฮะอันนี้ร่องรอยจากทางนายจ้างเก่ากับเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันนะ
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าที่บอกไปดูแลบ้านคนรวยเนี่ยไม่รู้ใช่บ้านผู้ตายหรือเปล่า
เพราะผู้ตายก็คือกำลังซ่อมบ้านอยู่บ้านหลังที่เจอศพเนี่ยก็คือกำลังซ่อมแซมอะ
จะซ่อมเสร็จแล้วเพิ่งจะย้ายกลับมาก่อนหน้านั้นก็คืออยู่ที่คอนโด
มันต้องไปไล่ดูไทม์ไลน์ใช่ไหมเพราะเขาลาออกสิบแปดกรกฎาใช่ไหม

น่าจะเสียชีวิตวันไหนยังไงอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ไปทำงานด้วยกัน ยี่สิบแปดกันยา หรือเปล่าเนี่ยต้องตรวจสอบ
เป็นภาษาเมียนมา เมื่อวานค่ะ เมื่อวานนี้เหรอ
นี่หนี หนี ไปแล้วเนี่ยหนีไปเป็นอาทิตย์ แล้วเนี่ย นี่ เห็นไหมอ๋อ
ยังมีการแชร์โพสต์อยู่เลยเหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนอะ
ย่ามใจเหมือนกันนะคะเนี่ยครับแล้วก็มีล่าสุดค่ะ
ในฝนเนี่ยถ่ายรูปคู่กับรถเก๋ง ลงโพสต์ไว้ นี่
ใส่แคปชั่นอัพรูปโปรไฟล์ใหม่แคปชั่นฉันที่เธอไม่รัก
เป็นหัวใจสีดำสองดวงแล้วก็เป็นหน้ายิ้มแบบกลับหัวนะคะ
เขาบอกว่าดูจากวิวทิวทัศน์แล้วน่าจะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านแล้วล่ะ

ฉันที่เธอไม่รักนี่เราน่าจะกดแบบไอ้คำแปลใช่ไหม

น่าจะใช่ที่เป็นแปลเป็นภาษาไทยอย่างนี้ค่ะ
คนบอกเอ๊ะมันไม่ค่อยตรงปกหรือเปล่า

ให้หน้าใสหน้าขาวหน้าอะไรอย่างนี้

เอาว่าสนสุธิศาลเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
วันนี้รวบรวมวัตถุพยานต่างนะคะ

นำส่งกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เบื้องต้นเท่าที่ตรวจสอบมาได้
คือคนก่อเหตุเป็นช่างทาสีในบ้านของผู้ตาย
เข้าไปในบ้านผู้ตายเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน
ทุ่มทะเลาะวิวาสชกต่อยกันในบ้าน
แล้วก็หยิบอาวุธมีดมาเกาะเหตุที่ชั้นหนึ่งและชั้นสอง
จนกระทั่งออกไปจากบ้าน
แล้วก็หนีกลับไปฝั่งเมียนมา
อันนี้คือข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ว่าต้องดูว่าเขาสนิทกันหรือไว้เนื้อเชื่อใจกันขนาดไหน

แล้วจนแบบว่าเออให้เข้าออกในบ้านได้โดยที่ไม่ต้องแบบเออไขกุญจงกุญแจ
มันไม่ได้มีร่องรอยการบุกรุกอะไรเลย